ส่วนคนที่ทำบัตรประจำตัวประชาชนหายใบขับขี่หาย
นิ่งนอนใจนะไปแจ้งความเอาไว้หน่อย
เพราะว่ามีกรณีเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่พิษนุโลกค่ะ
ใบขับขี่หายแล้วไม่ไปแจ้งความ

แล้วคนที่เก็บได้ดันเป็นมิจฉาชีพ
เอาไปขึ้นลอตเตอรี่หลายพื้นที่
จนตัวเขาเองถูกแจ้งความตอนนี้
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊กนี้ชื่อว่าวัยทยากราน
โพสต์ข้อความตามหาบุคคลในภาพ
คนในภาพคือคนร้ายที่แอบอ้างเอาใบขับขี่ของเขา

เอาไปหลอกขึ้นเงินรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
และสลากกินแบ่งรัฐบาลมันเป็นของปลอม
เอาไปขึ้นตามแผงลอตเตอรี่ทั่วประเทศเลย
ทำให้นายวัยทยากรานบุตรนามดีเจ้าของบัตรตัวจริง
เดือดร้อนถูกออกหมายจับหมายเรียกหลายฉบับ
ล่าสุดก็คือการไปก่อเหตุในพื้นที่ชลบุรีงวด สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
งวดนี้คนร้ายปลอมสลากขึ้นมาแล้วก็เอาไปขึ้นเงินรางวัล
โดยการใช้ใบขับขี่ของตัวเขาเองค่ะ

คือเป็นผู้เสียหายที่เขาโดนปลอมลอตเตอรี่นะครับ
ส่งมาทางช่องอินบล็อกของผมนะครับ
ว่าแบบมาทำความผิดที่นี่อีกแล้วนะ

ผมก็ได้มีการติดต่อแล้วก็พูดคุยกับเขาว่าผมอะ
เป็นเจ้าของบัตรนะที่ทำหายไปอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็ผมก็ได้อธิบายให้เขาได้เข้าใจอย่างนี้ครับ
หลังจากได้รับภาพคนร้ายมาจากเจ้าของแผงสลาก

คือได้มาวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพของคนร้ายนะที่ไปก่อเหตุก็คือ
เอาใบขับขี่ของเขาไปขึ้นเงินรางวัล
เขาได้ภาพนี้เขาเอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เลยค่ะ
ที่สพเมืองพิษสุนโลกว่าตัวเขาเอง
ถูกแอบอ้างไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำดังกล่าว
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าหลังจากที่ใบขับขี่หายไปบอกที่มาที่ไปเขาเล่าให้ฟังบอกว่าทำใบขับขี่หายครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วตัวผมเองไปเปลี่ยนชื่อใหม่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่
ทำใบขับขี่ใหม่แต่ไม่ได้ไปแจ้งความเรื่องใบขับขี่หาย
เมื่อครั้งที่แล้วเพราะว่ามันเป็นชื่อเก่าไง
มันคงไม่มีความ สำคัญ อะไรแล้วอ่าเนี่ยนะคะ คิด ว่าไม่เป็นอะไร
แล้วตำรวจก็ยังบอกด้วยว่าน้องไม่ต้องแจ้งความหรอก
ไปทำบัตรใหม่ได้เลยตำรวจบอกแบบนี้

แต่สรุปสุดท้ายแล้วมีมิจฉาชีพ

พบว่าเริ่มกระทำความผิดปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมานะคะนายวัยทยากราน
ถูกหมายเรียกจากหลายพื้นที่มีห้าพื้นที่ที่มีหมายเรียก
และไม่มีหมายเรียกอีกสามพื้นที่
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยวันจะต้องเดินทาง
ไปชี้แจงถึงคดีที่เกิดขึ้น
นำเอกสารหลักฐานไปยืนยันความบริสุทธิ์สามพื้นที่ที่เกิดเหตุ
นี่เป็นหมายเรียกเขาได้หลายใบอะ
เขาก็มาเรื่อยมาเรื่อยเขาก็งงเอ๊ะไปไงมาไงเนี่ยนะคะ
แต่อยากขอร้องตำรวจว่าหากเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีก
ขอให้ประสานกันระหว่างสพได้ไหม
เพราะตัวเขาเองไม่มีค่าใช้จ่ายมากพอ
ที่จะเดินทางไปแก้คดีในทุกจังหวัด
อายุยี่สิบสองปีเองเพิ่งเริ่มทำงานเขาบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอากรมการขนส่งทางบกว่ายังไงนะคะ
กรมการขนส่งทางบกระบุว่า
การขอใบแทนใบขับขี่กรณีชำรุดหรือศูนย์หาย
หรือแก้ไขรายการใบขับขี่จะต้องมีเอกสารดังนี้ค่ะ
บันทึกถ้อยคำหรือใบแจ้งความกรณีศูนย์หาย
ใบขับขี่ฉบับเดิมหรือใบแทนกรณีชำรุด
บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง
สำเนาหลักฐานการแก้ไขเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
คำนำหน้ายศวันเดือนปีเกิดภูมิลำเนาถิ่นที่อยู่
เฉพาะกรณีแก้ไขรายการใบขับขี่
สรุปแล้วเนี่ยนะคะใครที่ใบขับขี่หาย
หรือถ้าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนชื่อแล้ว
ขับขี่เดิมมันยังอยู่แล้วคุณไม่ใส่ใจ

เดี๋ยวจะเดือดร้อนแบบคนนี้นะคะ